ส่วนใครที่แหมไม่มีเวลาขับรถไปล้างรถแบบดิฉันเลย
มันจะดีขนาดไหนเอาไปดูกันค่ะ
นี่ค่ะคุณค่ะรถมอเตอร์ไซค์ห้าง
บริการล้างรถเคลื่อนที่ค่ะคุณ
ไปส่งแบบพิซซ่าส่งไก่อะไรอย่างนี้

จริงค่ะเป็นไอเดียของนายนรงฤทธิกรยานะคะ
คุณครูโรงเรียนวิเศษชายชาญตันติวิทยาภูมิ
คุณครูคนนี้เขาคิดเริ่มธุรกิจนี้เพราะว่า
อยากที่จะสร้างรายได้ให้กับนักเรียนกลุ่มหนึ่ง
ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการศึกษา
จึงมีการพัฒนาอุปกรณ์ต่าง
เพื่อนำมาปรับแต่งกับรถจักรยานยนต์
ให้ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าได้นั่นเอง
ควักทุนตัวเองไปเนี่ยกว่าสองหมื่นบาทเลยนะคะ

ก็นำรถมอเตอร์ไซค์ออกบริการล้างรถนอกสถานที่
ราคาบริการจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท

คือถ้าน่าจะเป็นรถเก่งธรรมดาน่าจะ๑๕๐

ก็แพงหน่อยถูกต้องแล้วนะคะ
แต่ถ้าเกิดว่าบ้านไหนใจดี
ใช้น้ำในบ้านใช้ไฟในบ้าน
ลดให้อีกทันทีเลยยี่สิบบาทต่อคัน
ก็ทำให้เด็กที่มาล้างรถแบบนี้นะคะ
มีรายได้วันละไม่ต่ำกว่าสามร้อยบาท
แล้วตอนนี้เนี่ยคนก็รู้จักกันแพร่หลายเยอะมากขึ้นด้วย
คนอ่างทองที่อยากจะใช้บริการ
โทรไปได้เลยค่ะหมายเลขโทรศัพท์นะคะ

ไม่ต้องขับรถไปหาร้านล้างรถใดเลย
มาล้างให้ถึงบ้านเลยคุณค่ะสะดวกรวดเร็วมาก
คุณครูบอกว่าถ้ากิจการดีในอนาคต
จะขยายไปรับบริการจังหวัดใกล้เคียงต่อไปด้วย

ให้มีทุนในการไปศึกษาเล่าเรียนกันต่อ

ในกรุงเทพก็มีสำหรับมอเตอร์ไซค์ที่เขาขับขี่ไป
ยังจุดต่างเพื่อไปล้างเนี่ยนะครับ
แต่ของคุณครูเนี่ยดูแล้วอุปกรณ์ต่างดูชุน

เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันนะครับ

เด็กน้องนักเรียนนักศึกษาเนี่ย
มีรายได้เสริมระหว่างเรียนด้วย